มีเลขมาให้อีกก็แหมมันพรุ่งนี้แล้วไง

เดี๋ยวมีเลขแน่นอนฟังเพลงก่อนค่ะ
พ่อป่วยช่วยลูกที
อยากจะมีชื่อเสียง

ทำงานหลายปี
ยังไม่พ้นจากความปวดร้าว
มาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้
ฝากชีวิต
ตัวลูกเป็นสิ่งสักคน

เห็นจังหวะเอื้อนเอ่ยลูกคอเอ่ย

ถวายเจ้าแม่ตะเคียนปฐุมเกษร
อยู่ในศาลเจ้าแม่เนี่ยนะคะบนยอดเขา
ในวัดเนินศุกร์หรือว่าวัดละโอ
ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ครับ

กว่าจะขึ้นไปตรงนี้ได้เนี่ย ขึ้นสูง

ก้าวขึ้นบันไดไปกี่ขั้นกี่ขั้นกี่ขั้น กี่ขั้นอะ

เลขทูบออกมาอ้าว

ซูมแล้วมันอาจจะแหว่งขาดไปหน่อยนะคะ
หลังจากนั้นก็ลงมาไหว้ทาเวสุวรรณโน

ตรงกับจุดที่ขอเจ้าแม่ตะเคียน

ข้างบนกับข้างล่างเหมือนกันเลย

ข้างล่างก็สองเก้าสองนี่ไงไม่ฮือฮาได้ไงอะ เอออันนี้อันนี้ฮือฮาฮือฮาเลย เอออ๋อเหรอ ล็อตเดียวกัน เลข
เดียวกันล็อตเดียวกันอย่างเงี้เหรอแล้วท้าเวสุวรรณ
เจ้าแม่ตะเคียนที่วัดเนินศุกร์ตรงนี้เนี่ยนะคะเคยให้โชคมาแล้วไงมีคน
สองตัวสามตัวก็เคยถูกดังนั้นคนทั่วทุกสารทิศแห่ไปกราบไหว้ขอพรขอให้โชคดีโชคดีเฮงๆแล้วกันนะคะครับ